จะย้ำอยู่ประเด็นหลักๆที่ย้ำตลอดคือ

เพิ่มความเข้มในการปฏิบัติในการป้องกัน
เรามีโครงการบ้านสีขาวจำได้ไหม

ไม่ให้มีใครไปซื้อมันเอามาขายยังไงมันก็ไม่มีใครซื้อ

มันก็จะเป็นที่ไม่ไว้วางใจ